ที่เปิดช่วงมาแล้วก็บอกว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว

คุณป้าวัยห้าสิบห้าปีค่ะพักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อย

เป็นลมหน้าล้มลงไปเลยค่ะ
สุดท้ายท่านเสียชีวิตนะคะท่านเสีย
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ โอ้โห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
ตรีตำบลห้างฉัตรแม่ตาลอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะเป็นผู้จัดการแข่งขันด้วยท่านบอกว่าในคลิปเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาภายในการแข่งขันเต้นบาสโลประดับตำบล

คือเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดชื่อว่าป้ามาลัยอายุห้าสิบห้าปี
ตอนที่ท่านเต้นอยู่เนี่ยคือใกล้จะจบเพลงอยู่แล้ว
จู่ป้ามาลัยล้มวูบหมดสติลงบนพื้นเวทีหน้ากระแทกกับพื้นเลยนะคะ
ทีมแพทย์เองก็ดีที่อยู่ในงาน
เพื่อนเองก็ดีก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลค่ะ
เพราะสุดท้ายท่านท่านเสียชีวิตนะคะ
สำหรับป้ามาลัยคุณผู้ชมอยากให้ฟังประโยคนี้ข้อมูลนี้ดีนะคะ

ป้ามาลัยผู้เสียชีวิตท่านเป็นคนโสด
อยู่ตัวคนเดียวประกอบอาชีพเป็นแม่ค้า
ขายข้าวหมูแดงอยู่ที่ตลาดสดในพื้นที่อำเภอห้างฉัด
ก่อนที่จะมาขึ้นเวทีประกวดเนี่ยนะคะ

ว่าป้ามาลัยเนี่ยหน้าซีดปากซีดผิดปกติ
ก็เลยถามว่าไหวหรือเปล่าโอเคไหม
ป้าบอกไหวแค่พักผ่อนน้อย
พักผ่อนน้อยไม่ค่อยได้นอน

วูบแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามข้อมูลญาติญาติเพิ่มเติมเนี่ย
ญาติบอกว่าป้ามาลัยมีโรคประจำตัวสามโรค
คือความดันเบาหวานโรคหัวใจ
โรคหัวใจเนี่ยหัวใจทำงานหนักอยู่แล้วนะคะ
แต่เจ้าตัวไม่ชอบทานยา
ก็เลยไม่ทานยาที่แพทย์ให้มา
ประกอบกับว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
ป้ามาลัยท่านได้ไปไหว้พระเก้าวัด
ตระเวนไหว้พระเก้าวัดอ๋อ

ก็เลยทำให้ส่งผลมาที่การทำงานของหัวใจ
หัวใจทำงานหนักแล้วสุดท้ายวูบแบบนี้นะคะ

หากตัวป้ามาลัยเป็นโรคหรือป่วย

อย่าให้แบบพิการเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ซึ่งจะสร้างภาระให้กับคนอื่น
เพราะป้ามาลัยเป็นคนโสดไม่มีครอบครัว

สิ่งที่ป้าบนบานสารกล่าวไว้เนี่ย

แล้วสุดท้ายป้าวูบเป็นลมเสียชีวิตคือ
ก็เหมือนที่ป้าบอกไม่อยากแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เนี่ยค่ะเสียชีวิตแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ